วุ่นชวนปวดหัวเพราะเธอบอกว่าผัวซ้อม
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนี่ดูสิเป็นลมล้มพับอยู่ที่โรงพักแบบนี้ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยอยู่บนสพเมืองอุดรธานี
ตอนนั้นน่ะนะเธอกำลังเปิดกระเป๋าจะแจ้งกับตำรวจ
คุณตำรวจหนูเนี่ยโดนสามีซ้อมมาจนได้รับบาดเจ็บขนาดนี้
แล้วหลังจากนั้นเธอก็ช็อกเธอหนาวเธอสั่น
แล้วก็ล้มลงนอนหงายตึ้งไปกับพื้นแบบนี้ค่ะ
ถามว่าตามเนื้อตามตัวคุณผู้ชมเห็นที่ข้อศอกไหม
นั่นน่ะมันมีเป็นรอยอยู่เหมือนกับรอยกรีดอะ
แล้วตามเนื้อตามตัวก็มีรอยฟกช้ำ
เสื้อผ้าเธอเนี่ยเปียกไปหมดเปื้อนดินเปื้อนทรายไปหมด
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะทำงานอยู่ที่บ่อตกปลา
ในพื้นที่ตำบลบ้านเลื่อมที่อำเภอเมืองอุดร
บอกกับตำรวจแบบนี้ว่าหนูเนี่ย
โดนผัวซ้อมมาแล้วหนูเดินเท้ามาห้ากิโลเพื่อมาแจ้งกับตำรวจเนี่ย
แล้วเธอก็เล่าให้ฟังว่าสามีเธอนะ
ตบทั้งตีทั้งเอามีดกรีดแขน
เอาน้ำสาดจนตัวเปียกไปหมดแล้ว
ทีนี้ตำรวจก็ต้องประสานกู้ภัยก่อน
ต้องนำเธอไปปฐมพยาบาลไปรักษา

นักข่าวของเราก็ติดต่อไปที่เจ้าของเบาะตกปลา
เพราะว่าเธอบอกว่าเธอทำงานอยู่ที่เบาะตกปลาใช่ไหม
พอคุยกับเจ้าของเจ้าของบอกแบบนี้
ผู้หญิงคนนี้เหรอลูกจ้างผมจริง
ชื่อว่านางวึงสามีเขาเนี่ยชื่อว่าดอน
โอ้โหทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะตบตีกันบ่อยเหลือเกิน

เพราะฉะนั้นนางหวึงเนี่ยโดนสามีทำร้ายมาแน่เลย

บอกว่าเมื่อตอนเที่ยงเลยนะมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งมาส่งนางหวึง
แล้วนางหวึงเขาเมาที่หัวเขามันมีแผลอยู่แล้ว
พอมาถึงทะเลาะกับสามีเหมือนทุกครั้งเลย
แล้วจู่นางหวึงก็เอามีดมาแล้วก็มากรีดแขนตัวเองเป็นการประชดสามี
สามีไม่ได้สนใจเอาก็ตบตีกันอีก